ผ่านมากว่า สอง เดือนแล้วนะครับ
ตำรวจพยายามที่จะคลี่คลายคดีแล้วก็ออกหมายจับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุระเบิดและก็วินาศกรรม
ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ล่าสุดนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ขออนุมัติศาล
ออกหมายจับในข้อหาฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่น
เพื่อเพิ่มข้อหาในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเพิ่มเติมครับ
หลังจากสารมณฑนทหารบกที่สิบห้าใช้เวลาพิจารณานานกว่าหนึ่งชั่วโมง
พลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
สารได้อนุมัติให้ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสามคน

นายรุสรันใบมะอายุ สามสิบหก ปีชาวจังหวัดสงขลา นายอัสมินกาเต็มมาดีอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวจังหวัดปัตตานี และนายเสรีแวมามุอายุ สามสิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดสงขลา หลัง
พิจารณาพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนที่พบว่า ผู้ต้องหาทั้งสามคนได้ก่อเหตุทั้งสี่จุด
ในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นการออกไม้จับเพิ่มเติมเป็นครั้งที่
สอง ท่านอนุมัติครับทั้งสี่จุดที่เกิดเหตุครับ ในข้อหาว่าฆ่าโดยไตร่ตรองครับมีวัตถุระเบิดนะฮะแล้วฆ่าโดยไตร่ตรอง

ฆ่าพยายามฆ่าครับ ในพื้นที่ของประจวบหัวหินนะครับ ใช่ครับ จากการสอบ

เสียหาย รองผู้บัญ

ก สามสิบ วัน และจากการ
วบรวมพยานหลักฐานเตรียมออกหมาย

มา ส่วนคดีลอบวางระ

ผู้ต้องสงสัยได้ให้การรับ

ก็เหลือแต่กระบีกับสุราชครับ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำใช่ไหมคะ
คดีนี้สารทหารได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาแล้วเก้าคน
ซึ่งจากการสืบสวนสอบสวนพบว่า
ผู้ต้องหาทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกัน
เช่นมีภูมิลำเนาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
บางรายเคยก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และก่อเหตุคาร์บอมบ้านพักผู้กำกับการตำรวจ

เมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา